ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญอะไร

วันนี้มีวิธีง่ายมาฝากในการช้อปปิ้งออนไลน์
เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ไปช้อปปิ้งพร้อมกันกับคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ โบเบเกอรี่เฮาส์เป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับ
โทรศัพท์โดยตรง
หรือผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์

เลือกประเภทสินค้าชำระเงิน
ซึ่งนอกจากจะได้ความสะดวกรวดเร็วแล้ว

ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วย

ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่า

มักจะเริ่มประมาณ สิบห้า ธันวาคมขึ้นไป

นะครับเขาจะตอบรับกลับมาให้ความสนใจ

สำหรับองค์กร แต่ก็ไม่ได้มากเกินไป
เมื่อเทียบกับการออกไปหาลูกค้า
และลูกค้ามีเวลาตัดสินใจก่อนที่จะเลือกซื้อด้วย
ยังไงลูกค้าพฤติกรรมลูกค้าสมัยใหม่เนี่ย
เข้าสู่การตลาดแบบออนไลน์เต็มตัวอยู่แล้ว
เข้าสู่เว็บไซต์เข้าสู่อินเทอร์เน็ต

เราก็ต้องก้าวไปในทิศทางนี้แน่นอนนะครับ
การตลาดออนไลน์ก็จะยิ่งมีผลที่เพิ่มมากขึ้นด้วย

อย่างเว็บไซต์ตลาด ดอทคอม ก็ทำเก๋

พร้อมจัดแพ็คเกจของขวัญแบบน่ารัก
ส่งถึงมือผู้รับให้อมยิ้ม

สินค้าหลากหลายในราคาลดพิเศษแบบล้างสต็อก

ทำให้นักช็อปที่ไม่มีเวลาซื้อ
ก็สามารถหาของขวัญให้กับคนที่รัก
ในช่วงเทศกาลนี้ได้ไม่ยากค่ะ

รายงาน ใครที่ไม่มีเวลาก็ลองเข้าไปเว็บไซต์นี้นะครับ ซื้อเบเกอรี่ไปให้กับคนที่คุณรักหรือว่าคนในครอบครัว